ของเรายังเป็นเรื่องราวในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสกลนครแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานนะคะค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าพี่ไผ่แล้วก็เพื่อนพ้องของในวงการรวมตัวกัน
ค่ะไปเตะฟุตบอลการกุศลหารายได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนี่แหละค่ะ
บอกว่าเตะฟุตบอลเสร็จปั๊บเดินทางลงพื้นที่เลย
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้รอช้าเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันกับพี่ไผ่
นี่แหละพี่ไผ่อยากจะนำรายได้พร้อมกับสิ่งของที่แฟนคลับที่นำมาร่วมบริจาค
ไปส่งมอบให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน
ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนตอนนี้พี่ไผ่น่าจะเดินทางอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินแล้วนะคะ
ยังไงเดี๋ยวคุยกับพี่ไผ่เลยดีกว่าอยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมคะ

เชอรี่และขวัญจากบันเทิงไทยรัฐนะคะพี่ไผ่คะ
ตอนนี้พี่ไผ่เดินทางถึงไหนยังไงแล้วคะพี่
ตอนนี้อยู่ที่สว่างแดนดินแล้วครับ
บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยลดลงหรือยังคะพี่
จริงตอนเดินทางมาที่ตัวอำเภอตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะครับ
เห็นบอกว่าท่วมที่พื้นที่ในตำบลหรือว่าในหมู่บ้าน
ที่เป็นที่รุ่มนะครับ ตอนนี้ที่น้ำยังยังขังอยู่ท่วมอยู่นะครับ
ในเบื้องต้นค่ะได้พูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้นไหมคะว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างคะพี่
จริงแล้วความช่วยเหลือผมว่าก็น่าจะมีคนที่เข้าไปมอบสิ่งของแล้ว
ของจำเป็นเครื่องใช้พวกหยูกยานะครับ
แล้วสิ่งที่พี่ได้เตรียมไปวันนี้มีอะไรบ้างคะ

คือมาที่นี่ก็จะมีพี่ที่อยู่ในพื้นที่
จริงในอำเภอสว่างแดนดิน

รวบรวมส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอามาเพิ่มเติม
พี่ไผ่คะเดินทางมาสกลนครครั้งนี้
พี่ไผ่มากับใครมีทีมไหนยังไงมาช่วยเหลือบ้างไหมคะพี่ไผ่
จริงวันนี้ก็จริงแฟนคลับเขาก็อยากมาด้วยนะครับ
ที่ที่ไปร่วมจัดฟุตบอลการกุศลเมื่อวานก็อยากมาด้วย
แต่ว่าด้วยภาระของหน้าที่ที่ติดงานกันทุกคนนะครับ
ก็ไม่ได้มาแต่ก็ฝากเป็นน้ำใจนะครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มาที่สกลที่เดียวนะครับ
นะครับแล้วก็วันที่วันที่สี่ก็จะไปที่ยโสธรนะครับแถวฝั่งทีนะครับ คือพี่น้องชาวอีสานที่ประสบอุ
อยู่ตอนนี้ก็คือให้รอพี่ไผ่กันได้เลยแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็กำลังลงให้ความช่วยเหลือกันอยู่ด้วยพี่ไผ่ถามจากใจเลยเมื่อวานนี้เตะฟุตบอลการกุศลเสร็จปุ๊บ เดินทางต่อเลยหรือเปล่า แล้ว ได้นอนหรือยังคะ พี่ไผ่ค่ะอืม ค่ะ คุณครับเดินทางต่อเลย
ก็เพิ่งมาถึงประมาณสักตีห้ากับหกโมงนะครับ
ก็ยังไม่ได้นอนครับก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็กำลังเตรียมตัว
ที่จะเดินทางต่อครับแต่ทุกคนก็ถามว่าเหนื่อยไหม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะเนาะ
แต่คนที่เขาที่เขา อยู่ข้างในผมว่าเขาเขา ทุกข์มากกว่าเรานะครับ

ไผ่คะพอจะทราบระดับน้ำข้างในหมู่บ้านไหมคะ
ว่ายังสูงอยู่ประมาณสักเท่าไหร่คะพี่ไผ่
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่ที่น้ำท่วมจริงเลยนะครับ
ตอนนี้คือเข้ามาอาบน้ำที่ห้องพักก่อนแล้วก็จะเดินทาง ตัวเมืองอยู่เนาะ
แล้วก็จะเดินทางไปพร้อมกันใช่ครับ โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ก่อนสองสาวนะครับ ที่เป็นกระบอกเสียงส่งกำลังแห่งใจพี่น้องขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานนะครับ
อยากให้เหตุการณ์ต่างๆมันหายไปเร็วๆ
ผมเชื่อว่าเกิดน้ำท่วมหม้องใดความทุกข์มันก็เกิดขึ้นหม้องนั้น
ครับความเสียหายก็เกิดขึ้นหลายหม่องหลายบ่อนก็เป็นกำลังแรงใจพี่น้องเฮาให้เหตุการณ์ต่างๆมันหายไปแล้วก็
ให้กลับเข้ามาสู่สภาวะปกติเร็วๆก็ส่งแรงใจไป สมมุติว่าหม้องใดมันไปบ่ได้
นะครับ ผมไปบ่ได้ก็ก็ส่งแรงใจไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นึงค่ะพี่ไผ่คะถ้าเกิดว่าช่องทางการบริจาคขาดแคลนอะไร

ไทยรัฐของเรายินดีรับเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ

ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ได้

หรือว่าผมว่าจริงแล้วทุกที่
แต่ว่าทุกจังหวัดก็จะมีการร่วมบริจาคอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมทำบุญกับผ่านทางช่องทางไผ่ก็ได้เช่นกัน

ที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวสกลนคร
รวมไปถึงพื้นที่ภาคอีสานด้วยขอบคุณจากใจเลยนะคะ

ค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเนาะ
พี่น้องชาวอีสานไม่เคยถิ่มกันอยู่แล้วค่ะ